คุณผู้ชมค่ะข่าวต่อไปนี้มากกว่าเนื้อข่าว
เขาตั้งชื่อเอาไว้ว่าโอมเพียงอาจารย์
ก็ตั้งแปลกกันไปไม่อ่านก็ไม่ได้นะเพราะว่าเป็นเครดิตที่เขาเป็นคนเจ้าของเรื่อง
เขาเล่าเรื่องมานะคะบอกว่าจะชิลไปไหนค่ะ
มีโจรเข้าไปงัดบ้านหลังหนึ่งมือขวางัดบ้านมือซ้ายทำอะไรรู้ไหมคุณ

กระดกไปด้วยงัดบ้านเขาไปด้วยค่ะโอ้โหจะชิลไปไหน
เท่านั้นไม่พอได้เงินกลับไปแค่เป็นเศษเหรียญ
กระป๋องเบียร์ที่มีเบียร์อยู่ครึ่งหนึ่งให้ดูต่างหน้าไปอีก
เห็นไหมดิฉันอ่านชื่อเฟซบุ๊คผิดที่ไหนล่ะ
นี่ตำบลพระรับระบาดหนักโจรสายชิวจิบเบียร์งัดบ้าน
ลืมเบียร์ไว้ครึ่งกระป๋องเอ้ยลืมมาให้ดูต่างหน้าทำไม
นี่ไงเอาเบียร์วางตรงท้ายรถมอเตอร์ไซค์นะ
ใช่เนี่ยผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
บ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับหนึ่งค่ะอยู่ในอำเภอเมืองขอนแก่น
เป็นบ้านของนายประภาษณมัธยายนะคะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เก้าพฤศจิกายนสมาชิกในครอบครัวเนี่ยเขาออกไปทำงานกันหมด
กลับมาบ้านตอนห้าโมงเย็นตกใจเลยค่ะเพราะประตูห้องนอนทุกห้อง
ทุกห้องถูกเปิดไว้หมดเลยหน้าต่างห้องนอนลูกชายก็ถูกเปิด
เข้าของภายในบ้านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
กระจุยกระจายเละเทะไปหมดเลยนะคะโชคดีค่ะคนร้ายได้ไปแค่เศษเหรียญ
ลิ้นชักแล้วก็กระปุกออมสินไม่กี่บาทเท่านั้นแหละ
นายประภาษณ์บอกว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นคนที่อาศัยในระแวกนี้แหละ
เพราะว่ารู้ความเคลื่อนไหวของคนในบ้านเป็นอย่างดีและที่สำคัญ
นี่ไม่ใช่การถูกโจรขึ้นบ้านครั้งแรกค่ะโดนมาสามครั้งแล้ว
ครั้งแรกเนี่ยสามปีก่อนคนร้ายเข้ามาขโมยมอเตอร์ไซค์ถึงในบ้าน
ครั้งที่สองปีก่อนเองค่ะ คนร้ายงัดหน้าต่างเข้ามาขโมยกล่องรับสัญญาณดาวเทียมไป
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์โจรขึ้นบ้านสองครั้งเนี่ยนะเขาก็อุตส่าห์ติดตั้งเหล็กดัดรอบบ้านแล้วนะ
ยังไม่วายโดนตัดเหล็กดัดโดนงัดเข้ามาอีก
ฝากตำรวจสพพระลับหน่อยนะคะช่วยล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีทีเถอะ